คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยต้องบอกว่าเธอสวยสวยสวยวันสวยคืนจริง
สำหรับปอยตรีชดามาเจอเราแต่ละลุคเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหทำเอาตะลึงเลยนะ
สูตรแมนให้แฟนคลับได้ตะลึงกันไปเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ
ส่วนงานที่แดนมังกรตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียว
มีหลายบทบาทให้ได้ลองซึ่งก็ท้าทายสำหรับเจ้าตัวแบบสุดเลยล่ะค่ะ

เราชอบลุคของแซงลองอยู่แล้ว แล้วก็ด้วย attitude ของแบรนด์นะจะค่อนข้างที่จะดูเป็น masculine นะคะ

คือจริงเรามีลูกนี้ในใจมานานแล้วแหละแต่เราหางานที่ใช่ยังไม่เจอ
เสียงชื่นชมที่ได้รับทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำให้ทีมงานมีกำลังใจ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสนุกกับงานหน้าที่เราจะนำ
ทางสุดภูมิหลังที่เพิ่งออกไปใช่ไหมคะทางสุดภูมิหลังที่เพิ่งออกไปใช่ไหมคะ
ทางสุดภูมิหลังที่เพิ่งออกไปใช่ไหมคะทางสุดภูมิหลังที่เพิ่งออกไปใช่ไหมคะ

จริงอยากจะบอกว่าตอนบู๊เนี่ยค่อนข้างเจ็บตัวเหมือนกัน
เรื่องต่อไปคือปอต้องเข้าไปเรียนเลยค่ะ
ก็คือจะต้องไปเรียนรำดาบอะค่ะ
ที่จะต้องไปเรียนที่ปากกิ่ง
นี่ต้องไปเรียนอีกนะคะคุณผู้ชม

ปอยจะมายืนอยู่ในจุดที่ทุกคนเห็นว่ามันประสบความสำเร็จ

ฝึกทั้งเรื่องของภาษาเพราะว่าต้องไปโกอินเตอร์ในแดนมังกร ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของการเรียนในเรื่องของการแสดง

การที่เธอมายืนอยู่วันนี้เนี่ยแล้วเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นนักแสดงแถวหน้าในบ้านเราที่ไปด่งดังในแดนมังกรเนี่ย

ฉันก็ตามอยู่ลุกทุกลุคเนี่ยปังเหลือเกินนะคะ